สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวชัชริกาชัยสมรนะคะ
มาจากโรงเรียนบ้านกลางพิทยาคมค่ะ
วันนี้นะคะจะมาร้องเพลงแก้บนนะคะ
ที่สอบติดมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ
ในบทเพลงเขียนฝันไว้ข้างฝาค่ะ
เขียนติดฝาห้องว่าต้องสวย ลูกต้องทำให้ได้
เคยบอกแม่ไว้จำได้เสมอ
จากบ้านวันฟ้า มัว
มาขึ้นรถทั
วชที่อำเภอ

ยวดาย

ที่ใจ สอหา
ไม่ตรงที่เรียนมา
เช่า ห้องโสมสุขนอนเพื่อทนรายจ่าย
จะเก็บเงินพันสักใบ ต้องใช้เวลาหลายเดือน
หลังคาเรือนรูรั่วข้างหัวเตียงแม่
จักรยานอีแก่ที่พอปันยี่ห้อลบเลือน
อ้อนวอนขอ อยากมีเสื้อใหม่
เหมือนเพื่อนภาพหวังข้างใจย้ำเตือน
ฝันไม่เลื่อนแต่คงต้องรอ
เขียนคำห้ามท้อไว้เตือนใจฝัน
สายเลือดความมุ่งมั่น
จากแม่นั้นยังมีมากพอ
ลูกแม่ยังสู้ไหว
แม้ เมืองไกลใจร้าย
ความฝันที่เราเฝ้า รอ
ลูกขอทยอย ส่งคืน
ขอบคุณค่ะ